กรณีเรื่องของเจ้าของห้องเสื้อดวงใจบิส

ออกมาตามหาคุณแม่ อายุ เก้าสิบ ปี ค่ะ

แต่สุดท้ายก็เป็นกรณีพี่สาวต่างบิดามารดานำตัวคุณแม่ไป
สาวราวเรื่องไปมาก็น่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องของมรดก
ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็เป็นกรณีของน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมค่ะ
ซึ่งวันนี้ทนายความของทางแม่ประนอมก็ไปติดต่อกับลูกสาวคนโต
เพื่อติดตามทวงถามเรื่องของกรณีคืนสมบัติให้กับแม่ประนอม
แต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อลูกสาวคนโตได้นะคะ
นายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัยทนายความของนางประนอมแดงสุภาหรือแม่ประนอม
ได้เดินทางไปที่บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด
เพื่อยื่นหนังสือทวงถามข้อตกลงกับนางสิริพรแดงสุภา
ลูกสาวคนโตของแม่ประนอมในการคืนสมบัติให้ตามที่เคยตกลงกันไว้
ทีมทนายความทำได้แค่ยืนรออยู่ที่หน้าบริษัทแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนจากนางสิริพรออกมาพบ
แล้วก็แจ้งให้ติดต่อกับนายทวิชาหวังโภคาทนายความของนางสิริพร
นายพิสิทธิ์บอกว่าจะกลับไปแจ้งให้แม่ประนอมและศาลรับทราบว่าคู่ความไม่รับหนังสือข้อตกลง
ศาลนัดหมายกันอีกครั้ง สามสิบ พฤษภาคมนี้นะคะ
ส่วนกรณีนายกีรติชนลสิทธิ์ดีไซเนอร์ชื่อดังและเจ้าของห้องเสื้อดวงใจบิส
ก็ได้เข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ช่วยติดตามนางสมพรชลสิทธิ์อายุ เก้าสิบ ปี มารดา
ให้ติดตามตัวกลับมาที่กรุงเทพค่ะ
หลังจากนางดวงใจเรวัตพี่สาวต่างบิดามันดา พามารดาออกไปจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านสามเสน
พักอาศัยอยู่ที่บ้านลูกชายของนางดวงใจที่จังหวัดชนบุรีนานร่วมเดือนแล้วนะคะ
พลตำรวจรีทรงพลวัฒนชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
กรณีนี้ต่างคนต่างมีสิทธิ์ที่จะอนุบาลหรือดูแลมันดา
ก็เลยแนะนำให้ไปร้องต่อศาลเพื่อพิจารณาว่าบุคคลใดมีสิทธิ์ที่จะดูแลหรือดูแลร่วมกันได้
แต่ว่าเบื้องต้นก็รับหนังสือร้องทุกข์เอาไว้นะคะ
ก่อนจะนำเสนอให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาต่อไปค่ะ